ธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์ถูกควบคุมตัวนะคะ
ฐานเรียกรับเงินที่เกี่ยวเนื่องกับการโยกย้ายเจ้าหน้าที่ในสังกัด
คือถ้าใครไม่อยากถูกโยกย้าย

คือจริงแล้ววันนี้มีวาระการประชุมนะพี่อุ๋ย
คืออธิบดีเนี่ยจะประชุมกับผู้บริหารระดับสูงคือเปิดห้องทำงานเลย
ก็มีข้าราชการเอากระเช้าของขวัญปีใหม่มามอบให้
แต่จริงแล้วก่อนหน้านี้ท่านบอกว่าขอไม่รับกระเช้าปีใหม่นะ
ขอไม่รับของขวัญนะแต่วันนี้เปิดรับ
คุณผู้ชมทุกคนตกใจมากคือเจ้าหน้าที่จากปปชปปปเนี่ย
ท่านก็รอสังเกตการณ์ดูก่อน
ก็แสดงตัวความเป็นเจ้าหน้าที่ขอควบคุมตัวและขอตรวจคนในห้องทำงาน
ซองมีเงินสดเป็นฟ่อนห้าล้านนะคุณผู้ชม
แต่เบื้องต้นอธิบดียังคงปฏิเสธนะคะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศกันก่อนค่ะ

คือเจ้าหน้าที่จะให้เปิดเก๊ะที่โต๊ะทำงาน

เพราะว่าในเก๊ะมันก็มีซอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยถามทำไมท่านถึงเปิดไม่ได้เก๊ะนี้

แต่ท่านบอกไม่รู้ว่ามันคือเงินไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในซอง
เจ้าหน้าที่สำนักสืบสวนและกิจการพิเศษ
สำนักงานป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
พร้อมด้วยตำรวจกองบังคับการป้องกันและปรับรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.

ก็ลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็เอาไปมอบให้กับอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
เอาไปให้ในห้องทำงาน
ตอนที่เปิดห้องให้ข้าราชการอวยพรปีใหม่
ก็เลยเอาเอกสารนี้บุกมาถึงห้องทำงาน
เพื่อที่จะควบคุมตัวไปดำเนินคดี
เจ้าหน้าที่คือสังเกตการณ์อยู่ก่อนนะคะสักพักหนึ่งก็เลยแสดงตัวและควบคุมตัวและขอตรวจค้น
เจอเงิน เก้าหมื่นแปดพัน บาทวางอยู่บนโต๊ะทำงาน และเจอเงินสดเกือบห้าล้านค่ะคุณผู้ชมคะ สี่ล้านเก้า
บาทมีซองใส่เงินจ่าหน้าซองจากหน่วยงานในแต่ละสังกัดหลายซอง
เอกสารหลายฉบับที่เกี่ยวข้องกับการเรียกรับเงินมันอยู่ในห้องทำงานหมดเลย
โอ้โห คือสี่ล้านเก้าในซองกับเก้าหมื่นแปดที่เป็นเงินล่อซื้อของเจ้าหน้าที่เนี่ย ค่ะ
คือรวมกันก็ห้าล้าน ห้าล้านนะ วันนี้เงินสดบนโต๊ะนะฮะ ห้าล้านกว่า
แต่ซองเราก็ไม่รู้หน่วยงานไหนแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะใช่ไหม
แต่ก็น่าสังเกตที่ว่า ซองเนี่ยค่ะมีการจ่าหน้าซองหน่วยงานในแต่ละสังกัดด้วย
เขาจะเขียนเอาไว้แล้ว ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะไม่ครบทุกหน่วยงานหรอกเราไม่รู้หน่วยงาน
รู้ยังไงเดี๋ยวอันนี้ขยายผลต่อแต่มาดูกันต่อค่ะ
พอควบคุมตัวแล้วเนี่ยนะคะหน่วยงานที่ร่วมกันวางแผนล่อซื้อ
นำโดยคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการปปชบอกว่า
ในชั้นจับกลุ่มอะค่ะนายรัศดาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ไม่ให้ความร่วมมือนะคะ ให้การภาคเศษคือแบ่งรับแบ่งสู้
ครับเรียบร้อย ครับ ใน อ้างว่า อุ้ยไม่รู้เลย ซองสีน้ำตาลน่ะมันมีอะไรอยู่ในนั้น อื
แต่มันเป็นเงินนะคะแล้วก็คิดว่าเป็นเงินล่อจับกลุ่ม
มันเป็นเอกสารอวยพรอะไรไม่ใช่เหรอไม่รู้เลยว่าเป็นการเรียกรับเงินอะไร
คือปฏิเสธอะนะคะ ปฏิเสธคิดว่าเป็นเอกสารอวยพร อืม
ไม่รู้เลยเรื่องของการเรียกรับเงินซองก็ไม่รู้ว่ามีเงินอยู่
ตำรวจก็เลยแจ้งพฤติการและข้อกล่าวหาความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงาน
เรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นโดยมิชอบ
เพื่อกระทำการหรือไม่กระทำการอย่างใดในตำแหน่งไม่ว่าการนั้นจะชอบหรือมิชอบด้วยหน้าที่
แล้วก็มีการแจ้งสิทธิ์ให้ได้ทราบตามขั้นตอนของกฎหมาย
แหน่งเดิมเนี่ยก็ เอาทรัพย์สินหรือว่าเอาเงินเนี่ยนะครับผมคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพราะแต่ละหน่วยเนี่ยก็จะมีงบประมาณอัตรากำลังแตกต่างกันก็ทั้งอยากอยู่ตำ
ซึ่งซึ่งเดี๋ยวรออีกทีนึงจะว่าจะขยายผลไปนะครับ
เก้าหมื่นแปด ก่อนนะครับที่ชัดเจน
คือประเด็นที่ชัดเจนก็เพราะว่ามีผู้เสียหาย
ไปร้องให้ตรวจสอบให้ดำเนินคดี

ส่วนหน่วยงานอะไรที่จ่าหน้าซองที่มีเงินอะไรกันอยู่เนี่ย

ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพอไปตรวจค้นในห้องทำงาน
แต่ละหน่วยงานในการเลื่อนขั้นย้ายตำแหน่งเนี่ย
ใครแบบไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยตรงนี้ต้องมาตอบให้ได้
จ่าหน้าซองเอาไว้หมดเลยอะคุณผู้ชมค่ะ
พอควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ
นายรัศดาถูกนำตัวมาที่กองบังคับการปราบปราม
หรือบกปปเพื่อสอบปากคำนะคะ
แต่ก็ยังคงปฏิเสธนะคะ
คือคดีนี้ค่ะปปชได้รับแจ้งเบาะแส
จากนายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เก้า

มีพฤติการเรียกรับเงินจากหัวหน้าหน่วยงานภาคสนามทั่วประเทศ

ใครไม่จ่ายถูกโยกออกจากตำแหน่งเดิม
และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในพื้นที่ที่โอ้โหไกลพ้นไกลจากภูมิลำเนา

วิ่งเต้นทีรายละเท่าไหร่คุณผู้ชมคะ
อย่างต่ำคือหลักแสนนะ

แสนไปจนถึงหนึ่งล้านบาท
นอกจากนี้ค่ะยังเรียกรับเงินจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นรายเดือนเพิ่มด้วย
คิดตามอัตราส่วนจากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรงบประมาณ
เช่นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า

หมวดงบดำเนินการและค่าใช้สอย

หมวดงบดำเนินงานและค่าใช้สอย
ไปเรียกเงินเป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้ด้วย

คุณชัยวัดบอกว่าวันนี้มีการเรียกประชุมประจำเดือนธันวาคม
ทำให้ทุกสำนักในกรมอุทยาน
ทั้งหมด สิบหก สำนัก ห้า หน่วยรวม ยี่สิบเอ็ด แห่ง

เตรียมกระเช้าดอกไม้และซอง
และไอ้สิ่งเหล่านี้ไอ้กระเช้าไอ้ซองเนี่ยต้องมีมานะ
ไม่มีไม่ได้นะไอ้การประชุมเนี่ยต้องมีติดไม้ติดมือมาด้วย
เมื่อสองเดือนก่อนมันมีปัญหาเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณค่ะ
ทำให้ไม่สามารถนำเงินสัดส่วนมาจ่ายให้ได้
เราก็ถามเรื่องนี้จากคุณชัยวัดเพิ่มเติมนะคะ
ก็ยืนยันว่า คือขออธิบายแบบนี้ว่าไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวอะไรกับนายรัชดาอธิบดีนะ
แต่มันรับไม่ได้ที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับเพื่อนข้าราชการกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
แต่ละคนเนี่ยเขาเดือดร้อนนะเขาต้องไปขายทอง
เขาต้องไปขายทรัพย์สินเพื่อมาจ่ายเงินซื้อตำแหน่งเดิมของตัวเองเพื่อไม่ให้ถูกโยกย้ายไปพื้นที่ไกลโพ้นนะคะ
หวังว่าจะได้อยู่กับครอบครัวจะได้อยู่ในภูมิลำเนาก็ต้องเดือดร้อนไปหาเงินหาทองมาจ่ายให้
คือเปิดหน้าชนเลยค่ะเพราะเชื่อว่าไอ้ลักษณะแบบนี้ ไม่ได้ทำคนเดียวหรือเปล่า
เงินตั้งเกือบห้าล้านในห้องทำงาน มันไม่ใช่ทั้งหมดนะ
เงินห้าล้านที่อยู่ในห้องทำงานคุณชัยวัฒน์บอกว่ามันแค่หนึ่งในสี่เท่านั้น
มีบางส่วนถูกแบ่งเก็บไปแล้วด้วย เพราะจริงแล้วแต่ละเดือนเนี่ยจะมีเงินกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ
ต่อเดือนนะคะคุณผู้ชมค่ะไอ้ยี่สิบกว่าล้านบาทมาจากเจ้าหน้าที่แต่ละสำนักทั่วประเทศนะคะ
มาจ่ายให้กับนายรัศดาผู้เป็นอธิบดีอะค่ะ
แล้วเป็นเทศกาลปีใหม่ แล้วเป็นช่วงของเงินออกรอบแรก ตุลาพฤศจิกายังไม่ออกก็จะออกต้นธันวาพอดี
เพราะฉะนั้นงานนี้นิ่มแหละก็ต้องมีคนติดไม้ติดมือมาฝาก
เรารู้ว่ารูทีนเขาเก็บมาทุกเดือนเขาไม่รู้ได้ไง แล้วคนอื่นหยิบซองกระดาษมาคุณไม่ดูเลยเหรอมันเป็นระเบิดด้วยเหรอ ใช่ไหม
บางซองเนี่ยเขียนสี่แสนกว่าบางซองเขียน เป็นล้านอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่รู้เหรอค่าอะไรอะคุณเอาค่าอะไรมาให้ผมคุณไม่รู้ได้ไง
จะบอกจะไม่รู้ได้ยังไงว่ายังไม่ได้แกะดูอะ แกะดูทุกซองคนที่ไม่ต้องกลัวผมหรอก
แต่ถ้าคนชั่วผมไม่กลัวใครอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ว่ากันถ้าคุณคิดว่าคุณถูกคุณดีหรือว่าคุณไม่ผิดคุณก็สู้มาตามระเบียบกฎหมาย
คือเงินเดือนของราชการในกรมอุทยานเนี่ยไม่ได้เยอะเลยนะ ไม่ได้เยอะเลยนะฮะ
แล้วถ้าต้องมาหาเงินจ่ายเพื่อรักษาตำแหน่งเดิมของตัวเองเอาไว้เป็นหลักแสนหลักล้านก็จะหาเงินกันมาจากไหนอะคะ
ห่างไกลครอบครัว หรือแต่ละหน่วยต้องไปเบียดบังงบประมาณของแต่ละหน่วย
เพื่อเอามาให้อีกเหรอแต่ละหน่วยเขาดูแลเขาดูแลสัตว์ป่า
เขาก็จะมีงบในส่วนของแต่ละหน่วยแล้วทำไมจะต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นมาให้อธิบดีด้วย
สัตว์ป่าป่าไม้ไฟป่า นี่มันคือสมบัติของชาติทั้งนั้น
เท่ากับว่างบประมาณของคุณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าฟังจากตรงนี้นะตามที่เขากล่าวหากันนะ
ซึ่งเขาก็ปฏิเสธก็ต้องไปสู้กันต่อไปเนี่ยแต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของงบในการดูแลเรื่องของไฟป่า
คุณถูกกันมาตรงนี้เนี่ย ร้อยบาทคุณเหลือเจ็ดสิบ แล้วจะไปดูแลไฟป่าให้เรายังไง
ประเด็นเหมือนที่คุณชัยวัดบอกอะค่ะสงสัยว่าทำคนเดียวหรือเปล่า
จะทำได้เหรอคนเดียว ทำคนเดียวหรือเปล่ามีใครร่วมด้วยหรือเปล่า
อันนี้แค่จุดเริ่มต้นแล้วต้องขยายผลไปควบคุมตัวคนอื่นด้วยไหม
คุณชัยวัดบอกบนโต๊ะนี่แค่หนึ่งในสี่นะ ต่อเดือนด้วยนะ ใช่ไงคะ
เดือนหนึ่งยี่สิบล้านเหรอ อ่าท่านผู้ชมครับแต่ว่าทางคุณรัชดาเขาปฏิเสธนะ ขอให้ไป ค่ะพี่อุ๋ย
ขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นไอ้เงินที่อยู่ในซองทั้งหมดเนี่ย
เขาบอกเขาก็ไม่รู้หรอกในซองมันคืออะไร ก็ปีใหม่ไงเขามาอวยพรปีใหม่เอาซองมาให้
ก็รับซองไว้ แต่คุณชัยวัฒน์บอกคุณจะไม่ดูเลยซองเป็นปึกๆเนี่ย
ว่ามีอะไรข้างใน สำหรับประวัติของ นายรัชดานะครับ
เพิ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ไม่ถึงปีนะฮะจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
จากคณะวิทยาศาสตร์บัณฑิต หรือวรรณศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
จบปริญญาโทคณะศิลปศาสตร์มหาบัณฑิตรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
เป็นลูกหม้อนะฮะดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในกระทรวง
พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาตลอด
พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดชายนาฏ
แล้วก็มาเป็นรองอธิบดีกรมป่าไม้ แล้วก็มาเป็นผู้อำนวยการสำนักป้องกันและควบคุมไฟป่ากรมป่าไม้
จากนั้นก็ไปเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงนะฮะ ปีห้าแปด ขึ้นเป็นรองปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ปีหกศูนย์เป็นอธิบดีกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม
หลังจากนั้น คุณวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็เสนอที่ประชุมครม ในการแต่งตั้งยกย้ายนะครับโดยย้ายนายธัญญาเนติธรรมกุลพ้นจาก
อุทยานแล้วก็แต่งตั้งนายรัชดามาเป็นอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์แทน
หลังจากเกิดเหตุการณ์วันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวก็ไปถามคุณวราวุฒินะครับรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หลังประชุมครมนะฮะ
รัฐมนตรีวราวุฒิบอกว่าเพิ่งทราบข่าวตอนประชุมคอลโมอยู่นี่แหละ

แต่ผิดถูกอย่างไรก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย
ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับแจ้ง
ไม่เคยได้รับการประสานจากปปชมาก่อน
ว่าจะมีการล่อซื้อจับกลุ่มตรวจสอบนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาเคยย้ำ กับข้าราชการในกระทรวงไปแล้ว
ว่าห้ามไม่ให้มีการซื้อขายตำแหน่งกันอย่างเด็ดขาด
นักข่าวก็ถามคุณวราวุฒิว่าการถูกจับในครั้งนี้ของคุณรัชดา

แสดงถึงความโจ่งแจ้งในการซื้อขายตำแหน่งในกระทรวง
แสดงว่าจะไม่กลัวอะไรกันเลยเหรอ
คุณวราวุฒิบอกว่าขั้นตอนการโยกย้ายเนี่ย
เบื้อง ต้น เนี่ยมันเป็น อำนาจของ อธิบดี ก่อน นะ เกิดเหตุ เสร็จ มา ก็ขอให้ทาง ปลัดกระทรวง

ยืนยันว่าส่วนตัวตั้งแต่เข้ามาทำงานเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะฮะ
ทั้งระดับกระทรวงระดับกรมเนี่ย
ทำงานตามสายบังคับบัญชา

ถึงจะมาถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ที่เจ้าหน้าที่ปปชไปควบคุมตัวอธิบดีถึงในห้องประชุมอย่างเงี้ยถือว่าแรงไปไหมคะ เอ่อก็

ที่ได้มีการดำเนินการนะครับของปปช.
ก็เป็นเรื่องที่เราตกใจพอสมควรเพราะว่าทั้งนโยบายอย่างที่ผมได้กล่าว
ไปเบื้องต้นนะครับในการทำงานของผมเองแล้วก็ของกระทรวงตั้งแต่แรกมา
นะครับเราก็ตอกย้ำถึงความโปร่งใสแล้วก็ตรงไปตรงมาในการทำงาน
ต้องเรียนว่าการโยกย้ายนะครับตั้งแต่เบื้องต้นนั้นเนี่ย
เป็นการดำเนินการภายใต้อำนาจของอธิบดี
เพราะตัวผมเองนั้นตั้งแต่เข้ามาทำงานนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในระดับกรมหรือระดับกระทรวงนั้นเนี่ย
เราก็ดำเนินการผ่านทางท่านประหลัดกระทรวงไป

นะครับตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันนี้